กราดยิงที่หนองบัวลำพูเนี่ยนะคะ อย่างที่เรารายงานไปตอนต้นว่าสาเหตุหลักๆเนี่ย
ก็น่าจะมาจากเรื่องของการเสพยาบ้าจนคลั่ง
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูคนในแวดวงการเมืองกันหน่อยค่ะ
มีการพูดหรือว่าแสดงความรู้สึกถึงเรื่องนี้ยังไง
อย่างคุณหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัฐเนี่ยนะคะ
ก็มีการออกมาทวีตบอกว่านี่หรือเปล่ามันเป็นเพราะว่ายาบ้าหาง่าย
มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่จะต้องมีการปราบอย่างจริงจังสักทีนะคะ
โดยคุณหญิงสุดารัฐมีการทวิตข้อความค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
เข้าใจหัวอกของพ่อแม่ที่ต้องสูญเสียลูกรัก
ว่าใจสลายขนาดไหนยาบ้าปีศาจร้ายหาง่าย
ราคาแค่ ยี่สิบ บาท ชาวบ้านเดือดร้อนทุกหมู่บ้าน
คนในเครื่องแบบที่ควรเป็นคนปราบ
แต่บางคนเป็นคนปล่อยของเสียเอง
ถึงเวลาแล้วที่ต้องจัดการกับคนพวกนี้อย่างจริงจัง
แล้วก็แฮชแท็กเหตุการณ์กราดยิงหนองบัวค่ะ
ขณะที่คนไกลอย่างอดีตนายกทักษิณครับ
โพสต์ทวิตเตอร์เสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย

ขอร้องให้รัฐบาลเร่งปราบปรามยาเสพติด

อดีตนายกทักษิณบอกเราสูญเสียมามากเกินพอแล้ว
ส่วนพรรคการเมืองครับอย่างพรรค เพื่อไทยประชาธิปัตย์ ค่ะ
ก้าวไกลชาติพัฒนาไทยสร้างไทยก็ต่างโพสต์
แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและครอบครัว

ส่วนทางด้านหัวหน้าพักเพื่อไทยนะคะ

ก็บอกว่าเศร้าแล้วก็สะเทือนใจอย่างที่สุดเลย
ไม่มีอะไรจะมาทดแทนความสูญเสียของทุกคนในวันนี้
ขอประนามการสังหารผู้บริสุทธิ์
และการใช้ความรุนแรงในสังคม อืม
เรียกร้องรัฐบาลนะคะให้เร่งหาสาเหตุ
แล้วก็ออกมาตรการไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีก

หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ถึงเวลาแล้วนะที่สังคมจะร่วมกันตระหนัก
ถึงการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นแทบจะเป็นรายวัน
ที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องหาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขอย่างเร่งด่วนด้วยนะคะ
คือประเด็นสืบเนื่องจากเหตุการณ์ยิงที่หนองบัวลำพูแน่นอนล่ะ
คนจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องการปราบปรามยาเสพติดว่าได้ผลขนาดไหน
เพราะระยะหลังยิ่งเรารายงานเราจะยิ่งเห็นว่า
ราคาของยาเสพติดมันถูกลงเรื่อย

ตอน สามสิบ บาทว่าถูกแล้ว บางแหล่งนี่ขายไม่ถึง สิบ บาทนะคุณผู้ชมฮะ
จะเรื่องการคัดกรองการเข้าเป็นตำรวจอีกนะ
วางการตรวจสอบที่อยู่ด้านในณตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ